ทุกผู้ชมครับอุบัติเหตุยังมีเกิดขึ้นหลายพื้นที่ในวันนี้นะครับ
ก็นำมาเตือนใจเตือนภัยกันก็แล้วกันนะครับ
พัทธลุงนะครับสพเมืองพัทธลุงไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนเพชรเกษมในพื้นที่หมู่แปดตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ
เป็นเส้นทางมุ่งหน้าอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
รถเก่งนิสสันสีบรอนชนรถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลหกสิบเมตร
ทำให้นางใจช่อขำอายุเจ็ดสิบปี
และนายผลสงสุวรรณอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีสองสามีภรรยาเสียชีวิตคาที่
จากการสอบสวนนายสหชัยชูอักษรอายุสี่สิบหกปี
คนขับรถเก๋งทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับจากรับลูกชายที่ไปเรียนพิเศษในตัวเมืองพัทธลุง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุสองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากจุดกลับรถในระยะกระชั้นชิด
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิตทั้งคู่
ตำรวจจะตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาข้อเท็จจริงทางคดีที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนที่นครราชศรีมานะครับกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทาง
หลังเกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทางบริเวณหน้าโรงสีข้าวถนนมิตรภาพ
ตำบลมะเกลืออำเภอสูงเนินเพื่อช่วยเหลือนางสุพัชยาภูลสวัสดิ์
อายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับ
แต่หลังจากงัดประตูออกมาได้นะครับพบว่านางสุพัชยาเสียชีวิตแล้ว
จึงนำร่างออกมาด้านนอกแล้วส่งศพให้โรงพยาบาลสูงเนิน
เพื่อติดต่อญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนา ตำรวจได้ตรวจสอบนะครับ
ทำให้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมาคาดว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโคราช
ระหว่างทางมีอาการหลับในทำให้เสียหลักพุ่งลงข้างทาง
แต่ก็จะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต่อเนื่องเลยนะคะไปดูกันที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
พุ่งชนรั้วบ้านริมถนนทวินพัฒนาหมู่เจ็ดตำบลบ่อพลับ

ทำให้รถเก๋งเนี่ยก็ได้รับความเสียหายแบบนี้บริเวณด้านหน้านะคะ
แล้วก็พบนางนาตยาเวรุวันอายุหกสิบปี
หมดสติติดอยู่กับเบาะที่นั่งข้างคนขับ

ช่วยกันนำตัวออกมาปั๊มหัวใจหวังจะช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าศีรษะแตก
แล้วก็มีบาดแผลบริเวณคางหน้าผากและคอหัก
โดยมีนายอนุกูลอินเจริญอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับ
แล้วก็เป็นลูกเขยของผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ข้างศพแม่ยายด้วย
นายอนุกูลคนขับรถเนี่ยนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถเก๋งออกมาจากสวนของญาติแล้วก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่กรุงเทพ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะจู่รถมันก็เสียหลักลงข้างทาง
แล้วก็ไปพุ่งชนกับรั้วสังกษีบ้านทำให้แม่ยายที่นั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ยนะคะ
ตัวไปกระแทกด้านหน้ารถแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว
นางสายบัวเวรุวันอายุห้าสิบหกปีน้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะ
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุบอกว่านางนาตยาเป็นแม่ค้าขายผักอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็จะให้ลูกเขยขับรถพากลับบ้านที่จังหวัดนครปฐมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เพื่อไปเก็บผักในสวนแล้วก็จับปลาไปขาย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ช่วยกันค่ะช่วยกันเก็บผักแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพ
แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้นซะก่อน
ที่จะสอบปากคำลูกเขยของผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านที่เกิดเหตุ
อย่างละเอียดพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการ ให้เดินทางเข้าให้ปากคำ
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ